สนับสนุนโดยโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค
บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน
สาวๆครับก่อนที่จะเข้าสู่ภารกิจที่ผมรู้ว่าหลายคนรอคอยอยู่
และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายด้วย เพราะฉะนั้นคำแนะนำต่างๆผมว่าสำคัญมาก
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการของเราดีกว่านะครับ
ขอเรียนเชิญพี่รักพี่ม้าครับขอเรียนเชิญคุณเนยและธัญญาครับ
เชิญครับแม่ สวยกันทุกคนจริงๆครับ

ใครจะเริ่มก่อนดีครับ เชิญพี่รักครับ
เราก็เดินทางมาจนถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะ
ท่ามกลางความเหนื่อยสนุกแล้วก็ต้องใช้ความพยายาม
คือเราต้องการมาตรฐานระดับโลก
ฉะนั้นพวกคุณจะต้องทำให้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
โดยเฉพาะสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ตัดสินชีวิตพวกน้องๆทุกคนแล้ว

ทุกคนมีความฝันนะคะ ทำให้พวกเราทุกคนได้เจอกันในวันนี้
แต่ความฝันจะสำเร็จได้เมื่อเราลงมือทำค่ะ
ขอบคุณครับ ธัญญาครับ
ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะคะ
เราก็ฟันฝ่ากันมาจนถึงทุกวันนี้ละก็ขอเป็นกำลังใจเนาะ
ให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดละกัน รอดูภารกิจวันนี้อยู่นะ
ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณมากค่ะ ก็สนุกแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ได้ประสบการณ์
แล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
สิ่งที่คุณได้ไปเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้เลยทีเดียว
มาถึงจุดสุดท้ายแล้วทุกคนทำเต็มที่
ก็ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเต็มที่มาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วล่ะ
ครั้งนี้คงเต็มที่แต่สิ่งที่คุณได้ไปนั่นก็คือมิตรภาพ
จากทุกๆคนที่มาเจอกันที่นี่ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับสาวๆครับ คู่ของคุณรออยู่แล้วนะครับ
มีเวลาฝึกซ้อมกันเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น
หลังจากนั้นเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเรามาโชว์ความสามารถกันที่นี่

หนูว่ามันมันค่อนข้างใกล้ชิดอะหนูเขิน
เรานัดแนะจังหวะว่าจังหวะนี้ทำแบบนี้นะ
จังหวะนี้ย่อนะ จังหวะนี้จับมือนะ
เนี่ยเราเต้นนะเพลงอะเป็นเพลงรัก
ดังนั้นเราต้องสมมุติว่าเราเป็นแฟนกัน
โอ้โหวินาทีนั้นหนูแบบได้
รู้สึกว่ามันถึงเนื้อถึงตัวกันมากเกินไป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

แต่ความหวังของคุณนี่อยู่ที่พวกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ

เอาละครับถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของบุคลิกร่างกาย
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ

From your cheek. Darling, I will be loving you till we're seventy. เทคนิคง่ายๆมากเลยค่ะ คือ
มั่วให้เป็นไม่มั่วค่ะ
มีข้อผิดผลเยอะมาก
มีข้อผิดพลาดเยอะมาก
รู้ตัวเองเลยว่ามันเยอะมาก
หนึ่งเลยค่ะ เราเต้นไม่พลิ้ว
สองเลยลืมท่า Well, me, I fool.
Love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So ได้ดั่งใจเลยค่ะ
คือหลาย ๆ อย่างมันแบบมันไปด้วยกัน
หนูรู้สึกว่าหนูโชคดีที่เขาคู่หนู

แล้วก็
ว่ามันไม่ทำพวกนี้
ผู้ว่านะ

Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will. อารมณ์น่าจะสำคัญที่สุดในการแสดงครั้งนี้ เพราะว่ากรรมการไม่รู้หรอกว่าท่าถูกท่าผิด

และกรรมการเห็นลักษณะท่าทางของเราสีหน้าแววตากรรมการจะเข้าใจ
ข้อผิดพลาดเหรอคะ ไม่มีค่ะ
หนูบอกแล้วว่าวันนี้หนูเต็มไม่มีข้อผิดพลาด Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you.
ฝากคู่แข่งทุกคนไว้นะคะ คุณเนี่ยก็ทำเต็มที่ไป
แต่คือจะบอกว่าดิฉันเนี่ยได้คู่ที่ perfect มากๆ
อย่าพลาดนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ย
คะแนนที่หนึ่งวันนี้ เป็นของดิฉันแน่นอนค่ะ Loving arms.
เหมือนตัวเองเป็นผู้ปกครองดูนักเรียนอนุบาลหมีน้อย

เขาเป็นมืออาชีพเขาจะพ้อยเท้าแล้วมันจะสวยมากเลยอะ
แต่ของน้องเนี่ยเป็นเป็ดกันมาก
เข้าใจ เนื้อหา ของเพลงหรือเปล่า ไม่ เข้าใจ
แต่มันต้องมีความตั้งใจมันไม่มีเลย

เห็นเมื่อกี้นี้นะแล้วมันอดไม่ได้เลย